สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชาจิตโมกค่ะ
วันนี้เรามีคำเตือนมาเตือนคุณผู้ชมด้วยความห่วงใยค่ะ เพราะว่าเราพบว่าหลังจากนี้นะคะ
จะมีมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยของเราค่ะ
ลักษณะแบบนี้จะทำให้ภาคเหนือนะคะแล้วก็ภาคอีสานกลับมามีอากาศที่หนาวเย็นอีกรอบค่ะ
อากาศติดลบเลยทีเดียวยอดดอยยอดภูเนี่ยมีน้ำค้างแข็งนะคะ
ซึ่งลมหนาวในขณะนี้นะคะสามารถแผ่ลงมาจนถึงกลางประเทศค่ะ
ทำให้กลางสัปดาห์นี้กรุงเทพมหานครของเราสามารถสัมผัสได้ถึงลมเย็นๆค่ะ
ส่วนภาคใต้แตกต่างกันสุดคั่วค่ะเข้าสู่ฤดูมรสุมในทันทีค่ะ
ในช่วงระยะเวลาวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก ที่จะถึงนี้นะคะ
ภาคใต้จะมีพายุอีกลูกหนึ่งนะคะพัดเข้าอีกรอบ
เพราะฉะนั้นต้องเตรียมตัวรับมือกับฝนตกหนักให้ดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
วันนี้พาคุณผู้ชมไปที่ประเทศจีนค่ะไปดูก้อนเมฆที่กลายเป็นสีรุ้ง
บางคนบอกว่าสีคล้ายสีพาสเทลนะคะซึ่งเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติค่ะ
ที่เกิดจากมีหยดน้ำเล็กเนี่ยคุณผู้ชมเรียงตัวกันค่ะ
พอแสงอาทิตย์ส่องลงมาก็กลายเป็นสีรุ้งอย่างที่เห็นแบบนี้ค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ